ตัวลงใต้ไปที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางคามค่ะ

ในธรรมชาติในป่าเลย
คุณนี่มันเป็นธรรมชาติสร้างมานะความสวยงาม

นี่ค่ะแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ชื่นชอบแล้วก็ทยอยมาเที่ยวตลอดทั้งวันเลยนะคะ

ใครมาที่นี่ก็ต้องมาชมความสวยงามของสระน้ำผุดหรือว่าสระมรกตนี่แหละ
มันมีความใสเขียวเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะขุดขึ้นมา ตลอดเวลา ค่ะ
ท่ามกลางความร่มรื่นของพันไม้
แล้วก็ยังมีนกหายากใกล้ศูนย์พันธุ์หลายชนิดอยู่ในที่นั่นด้วยคุณผู้ชม
คือที่ผ่านมานี่นะคะทางเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
เขาปิดบริเวณพื้นที่สระน้ำผุดเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมจนถึงตุลาคม
เพื่อให้ธรรมชาติมันได้ฟื้นฟูมันได้ปรับปรุงเป็นธรรมชาติของมันนานกว่าหกเดือน
ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปบริเวณนี้เลยนะคะ
แล้วก็จะปิดมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ
และจะเปิดให้ นักท่องเที่ยวมาชมในช่วงปลายปีนี้แหละนะคะ
โดยทางเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าก็จะจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างเข้มงวด
สิ่งหนึ่งที่เขาเข้มงวดก็คือการห้ามนำถุงพลาสติกเข้าไปในพื้นที่
ใครเอาไปต้องมาห้อยแขวนทิ้งเอาไว้แบบนี้ค่ะ

แต่สุดท้ายพอจะเข้าไปข้างในจริงต้องแขวนทิ้งเอาไว้แบบนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดไปทิ้งเอาไว้เนี่ยมันจะกลายเป็นขยะมูลฝอยแถวนั้น
แล้วมันก็จะทำให้ทัศนีภาพไม่สวยงาม
พอแขวนทิ้งเอาไว้ขากลับเอากลับด้วยนะ

ห้าโมงเย็นเขาปิดออกมาเนี่ยอ้าวคุณเก็บไปด้วยอะไรแขวนเอาไว้

จริงแล้วเนี่ยคือทางอุทยานแห่งชาติหรืออะไรต่างแบบนี้
น้ำผู้อะไรอย่างนี้เขาจะไม่อนุญาตเลยนะคะให้นำถุงพลาสติกเข้าไป
เพราะบางทีคุณอาจจะลืมทิ้งไว้ แม้แต่โฟมด้วย
เพราะว่าเป็นนโยบายของทางกระทรวงเลยนะคะ
กรมอุทยานพวกสัตว์ปงสัตว์ป่าสวนสัตว์ต่างเนี่ย
ห้ามเอาโฟมเอาพวกถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้ค่ะเข้าไป

ถ้าหากเราทิ้งเอาไว้เนี่ยสัตว์ปงสัตว์ป่าไม่รู้เรื่องรู้ราวไปกินก็ทำลาย สิ่งแวดล้อมไปอีกแล้วมัน
ทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษขึ้นมาด้วยนะ

ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวแล้วเราก็อยากจะเห็นธรรมชาติสวยแบบนี้

สระน้ำมรกต ใช่ไหมสระ มรกตนะครับ สระ มรกต สระน้ำผุดค่ะ ค่ะ
คือจริงเวลาไปเที่ยวในพวกโปรแกรมทัวร์นะ

สระมรกฏเนี่ยไปเที่ยวกันนะครับที่จังหวัดกระบี